พาคุณผู้ชมไปดูเทศกาลปลามะเขือเทศที่ยิ่งใหญ่ของสเปน
เริ่มต้นขึ้นแล้วคึกคักจริงค่ะ
ชาวสเปนและนักท่องเที่ยวกว่า สองหมื่น คนนะคะ
เขาก็ยอมที่จะไปเบียดเสียดกันแบบนี้

เพื่อร่วมงานเทศกาลโตมาติน่ามหากรรมปลามะเขือเทศประจำปี
ปีนี้ใช้มะเขือเทศสุก หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัม
ดิฉันอ่านไม่ผิด หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัมจริงๆ

โอ้โหทั้งเบียดทั้งเปื้อนทั้งโดนป่า
เทศกาลนี้จัดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาเล่นกันเฉพาะคนในเมืองนี้นะ

คุณผู้ชมมันเป็นไฮไลท์ของการไปสเปน
นักท่องเที่ยวทั่วโลกก็แห่กันไปเหมือนเข้ามาสงกรานต์บ้านเราอะ ใช่
เขาไปสเปนเขาก็ต้องไปเนี่ยไปปลามะเขือเทศกันนะคะ
หลายปีก่อนมีคนแห่ไปร่วมงานมากถึง สี่หมื่นห้าพัน คนนะคะ

ปัจจุบันทางการสเปนก็เลยเปิดขายบัตร
ก็คือจำกัดคนแค่ สองหมื่นสองพัน คน
ก็คือกันเอาไว้สำหรับคนท้องถิ่นด้วย ห้าพัน คน
ก็จะร่วมงานได้ฟรีนักท่องเที่ยวก็ต้องซื้อบัตร
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามว่ามันเจ็บไหม

ใช่สนุกนะมันสนุกแต่มันเจ็บไหม
นักท่องเที่ยวฝรั่งเศสบอกว่าเจ็บจ้า

อยากลองไปเล่นเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าผิวจะดี
ฉ่ำมะเขือเทศหิวก็หยิบกินได้เลย